คราวนี้คุณผู้ชมค่ะเรามาสร้างความคลึกคลื้นสนุกสนาน

พูดถึงการแข่งขันที่ดุเด็ดเผ็ดมันอย่างหนึ่ง
คือการแข่งขันส้มตำลีลา

มันจะดุเด็ดเผ็ดมันครบเครื่อง

คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

ไปกันเลยที่นี่นะเขามีการแข่งขันส้มตำลีลาเด็ด
น้องใบตองเนี่ยซ้อมรอนานอยู่แล้ว

เดี๋ยวอ่านต่อค่ะ
แหมของขึ้นเลยแหละครับคุณนิวนาว

เป็นไงคุณค่ะลีลาแต่ละทีมไม่ธรรมดาจริง
นี่เป็นการประกวดส้มตำลีลา
จัดที่ตลาดนัดวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์นั่นเองนะคะ
ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมต้องบอกว่า
จัดเต็มแล้วก็เต็มทุกอย่างคือ

ก็ยังต้องเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมชุดเชิดอะไรมาให้ครบ

ก็มีเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นมาตรฐาน
ก็คือหนึ่งล่ะต้องตำอร่อยรสชาติแซ่บนัว

ให้ดูกันไปก่อนเพลินนะแต่ละทีม
มีทีมสาวแท้สาวเทียมอะไร

โยนอะไรก็โยนได้

ไม่ได้เหมือนกันยิ่งแล้วใหญ่เลยโยนครกเนี่ย

แล้วก็นี่แหละค่ะกรรมการก็ชิม
แต่ละสำรับแต่ละถาดแต่ละพาของแต่ละทีมเนี่ยนะ
ต้องชิมรสชาติก่อนแซ่บหรือเปล่าสูตรไหนของใครนะคะ
แล้วนี่ทีมกองเชียร์คุณค่ะทีมยกครกกระดกสาก

เป็นทีมกองเชียร์ไงได้แต่คนที่ได้ที่หนึ่งก็คือนี่ค่ะ
สาวแซ่บจ้า สาวแซ่บจริงๆค่ะ โอ้โห กระโดดจน

ส่วนที่สองก็คือทีมตำแซ่บตลาดแรงฮานุฮา
แนวเออแล้วก็ทีมที่สามคือส้มตำแซ่บเวอร์นะจ๊ะ
ให้ดูบรรยากาศกันไปลีลาแต่ละคน

ลับการควงสากควงครกกันมาแบบแน่นมากเลย
คุณแม่ก็ต้องระวังด้วยครกจะหล่นใส่
นี่สาวแซ่บเขาก็แซ่บสุขถึงใจสมได้รางวัลนะ
แต่ว่ากรรมการนี่เสียสละมาก

แล้วชิมแต่ละถาดเนี่ยโอ้โหน่าจะเผ็ดแซ่บจริง
แซ่บจริงแซ่บไปยังคนตามเลยล่ะ